นี้ถามคุณสองคนถามคุณผู้ชมด้วย
เวลาเห็นคนทะเลาะกันไม่ว่าจะเป็นผัวเมียทะเลาะกัน
หรือว่าผู้หญิงผู้ชายที่เป็นแฟนกันทะเลาะกัน

ถ้าเกิดสามารถทำได้ก็แจ้งรบพอหรือไม่

ก็คือคือยืนพอดีไปกับเพื่อน
ก็ยืนดูสถานการณ์อยู่ว่าถ้าเกิดเขาจะลงไม้ลงมือ

ถ้าเขาจะลงไม้ลงมือก็ตั้งใจว่าจะเข้าไปชาร์จแหละ

คุณทัศนัยยังบอกยังบอกรอปภถูกไหม

ผู้ชายเนี่ยตบผู้หญิงเลยนะคะชกผู้หญิงเลยนะ

ที่บอกว่าเขาจะต้องเข้าไปช่วยเอง
เพราะว่ารอปภเห็นเหมือนกันแต่รอปภเดินหนี

เดี๋ยวไปดูพลเมืองดีที่เขาเป็นสามีภรรยา
เขาเห็นเหตุการณ์แล้วถ่ายคลิปนี้เอาไว้ได้ดูพร้อมกันค่ะ
พี่มีรปภไหมอะรปภมาช่วยเขาดิ เออทุบผู้หญิง
เนี่ยแล้วผู้หญิงก็ร้องไห้คุณผู้ชมค่ะ

เห็นไหมว่าผู้ชายกับผู้หญิงที่เขาทะเลาะกัน
ผู้หญิง ตรงนี้เป็นจุดตรงทางออกจะไปลานจอดรถชั้นสี่ของห้างชื่อดังแถวแถวราชประสงค์ค่ะคุณผู้ชม แล้วรปภอยู่แถวนั้นก็จริงอะแต่เดินหนีเลยอะค่ะ อ่า
พลเมืองดีเนี่ยเขาเป็นสามีภรรยาคุณได้ยินเสียงใช่ไหมผู้หญิงห้ามอยู่ผู้หญิงถ่ายคลิปฝั่งภรรยาถ่ายคลิป
แต่ฝั่งสามีเดินเข้าไปเพื่อที่จะห้ามเพราะว่าเห็นว่ารอปภไม่ช่วยแล้วไง
แต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะผู้ชายที่เขาทะเลาะกับผู้หญิงอยู่เนี่ยเขาก็หยิบของเดินหนีไปแล้วก็มีการบอกขอโทษ
บอกว่าวันนั้นเนี่ยผมกับภรรยาก็ไปทานอาหารที่ห้างนี้แหละผมกำลังจะกลับบ้าน
ก็จะเดินไปที่บริเวณทางออกลานจอดรถไงแล้วก็มาเจอเหตุการณ์ช่วงสักห้าโมงเย็นทีนี้ เห็นเขากำลัง

ผู้ชายก็ลงมือทำร้ายผู้หญิง
รอปภก็อยู่นะแต่รอปภเดินหนี
ฝั่งพลเมืองดีผู้ชายเนี่ยเขาเห็นเหตุการณ์ไม่ดีแล้ว
เลยต้องเข้าไปห้ามปรามนะคะ
เนี้ยเสร็จเขาก็เริ่มมีเสียงดังแล้วเสร็จ

เห็นตบหรือต่อย
ผมก็นึกว่าเขาจะหยุดหันไปทางนั้นเสร็จเออ ก็กำลังกำลังหันไปมอง มองแฟนผมอยู่ว่าเอ้ยเอาไง
ด้วยตัวที่เขาตัวเล็กกับน้องผู้ชายแล้วผมก็ตัวโต
แต่ว่าจากที่ฟังพี่คนนี้เล่ากับฟังในคลิปที่ผู้ชายพูด

ตอนที่เราได้คุยกับพลเมืองดีแล้วเนี่ย
นักข่าวของเราเนี่ยนะคะไปที่ห้างนี้เลยนะคุณ
แล้วพยายามจะหารอปภคนนั้นน่ะ
ที่เดินหนีในวันที่เกิดเหตุนะคะเจอไหมแต่ทีนี้คือไปเจอรอปภเหมือนกัน
แต่ไม่ใช่รอปภคนเดิมเพราะรอปภเขาก็ให้ข้อมูลว่า
มีการสลับสับเปลี่ยนเวรกันไปแต่ละคนเข้ากะก็ไม่เหมือนกัน
แต่ทีนี้ตอนที่เอาคลิปให้รอปภที่มาเข้าเวรวันนั้นดูเนี่ยนะคะ
คือรอปภเขาก็เพิ่งรู้นะว่ามันเกิดเหตุการณ์ตบตีกัน
แล้วรอปภคนนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่าเท่าที่ผมดูคลิปเนี่ยนะ
ผู้ชายน่าจะเป็นคนที่เคยทำงานอยู่ในห้างนี้
เพราะว่าหน้าตาคุ้นเหลือเกินอาจจะเป็นรอปภของห้าง
เพราะว่าใส่กางเกงสีเหมือนเครื่องแบบรอปภ
แต่เราก็ไปได้ข้อมูลมาอีกค่ะผู้หญิงในคลิปนี้
สรุปคือเป็นพนักงานของห้างนี้แหละ ไปถามกับผู้จัดการ ครับ
ผู้จัดการของพนักงานคนนี้แล้วนะ ผู้จัดการเขาก็บอกว่า
ผู้หญิงคนนี้เขามีปัญหาทะเลาะกับแฟน
ทางหัวหน้าเนี่ยก็เรียกผู้หญิงเข้าไปพบแล้วเพื่อที่จะสอบถามเรื่องราว
พอรู้ว่ามีปัญหากันมันเป็นเรื่องครอบครัวเป็นเรื่องส่วนตัว
ทางด้านหัวหน้าก็เลยตักเตือนผู้หญิงพนักงานผู้หญิงนะ
บอกว่าอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วตอนนี้พนักงานผู้หญิงอยู่ระหว่างการถูกพิจารณาโทษด้วยนะคะ
โอ้โหไม่รู้ว่าจะถูกไล่ออกหรือเปล่าด้วยนะ
เราก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุแต่ว่าผู้ชายก็ไม่ควรทำร้ายผู้หญิงอยู่แล้วเนาะนะครับ